มาดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการเมื่อวานนี้ค่ะ
สามีค่ะเป็นเรื่องของความหึงหวง
เอาอิโต้ไปฟันหัวผู้ชายคนนึง
ที่สงสัยว่าเป็นชู้กับภรรยาตัวเอง

กลายเป็นว่าภรรยาก็ถูกทำร้าย

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุค่ะ

ผู้ก่อเหตุที่ใส่เสื้อกล้ามสีดำในมือถือมีดเป็นอิโต้นะคะ
นี่ เสียชีวิตหนึ่ง

คนที่เสียชีวิตก็คือผู้ชายที่ตัวผู้ก่อเหตุสงสัยว่าเป็นชู้กับเมียตัวเอง
คนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือเมียตัวเองนั่นแหละที่เข้าไปห้าม
ถูกอิโต้ฟันหัวบาดเจ็บอะค่ะ

ร้านขายของชำหมู่บ้านสยามพัฒนาตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงสมุทรปราการช่วงบ่ายเมื่อวาน
จับผู้ก่อเหตุได้นะคะก็คือผู้ชายใส่เสื้อกล้ามสีดำตามคลิปภาพเนี่ยค่ะ
ก็ต้องไปเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์
พาไปนั่งในบ้าน อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร้านค้าที่เป็นจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
โอ้โห นี่ ตำรวจไปตรวจสอบตำรวจบอกว่านายบรรจบแก้วโนอายุห้าสิบสาม
คนนี้คือเสียชีวิตเลยนอนจมกองเลือดอยู่หน้าร้าน
มีแผลฉีกขาดที่คอข้างขวา คนเจ็บก็คือนางเขตบัณฑิตอายุห้าสิบสอง
ถูกฟันหลายแผลนะคะที่ไทยทอยที่หน้า
ที่แขนที่ฝ่ามือถูกนำส่งโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์
และผู้ก่อเหตุก็คือคนที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปนั่นแหละ
คนนี้ มีดอิโต้ของกลาง เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้ได้นะคะ
ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เก็บมีดเอาไว้ได้มีดลักษณะแบบนี้ค่ะ
ครับ นำตัวไปสอบปากคำนายบุญเรือนผู้ก่อเหตุบอกว่า
เอาจริงนะไม่ได้รู้จักเลยผู้ตายอะ
ไม่รู้จักเขาเลยค่ะแต่สงสัยว่าผู้ตายกับภรรยาตัวเอง
คบกันเป็นชู้กันน่าจะแอบคบกันเป็นปีแล้ว
นายบุญเรือนผู้ก่อเหตุอ้างว่าขายที่ได้ห้าไร่ได้เงินมา
ภรรยาเอาเงินเนี้ยไปเลี้ยงผู้ชายก็คือตัวผู้เสียชีวิตอะ
แล้วอ้างว่าตัวผู้เสียชีวิตชอบมาเย้ยถึงหน้าบ้านทนไม่ไหว
เย้ยกันขนาดนี้เลยลงมือก่อเหตุค่ะ
ถึงขั้นใช้คำพูดว่าโอ้อยู่ในคุกยังมีศักดิ์ศรีมากกว่า
มาถูกเย้ยกันแบบนี้โอ้โหนี่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ
ผู้เสียชีวิตเป็นชู้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตาม วันนี้ ญาติของนายบรรจบ
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ร้านขายของชำที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดที่นายบรรจบเสียชีวิต นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกลางสวนอำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
รดน้ำศพบรรยากาศเศร้ามาก มีอดีตภรรยา มีลูกสาว มีหัวหน้างานมารดน้ำศพ
แค่นี้เลยนะคะมากันแค่สามคนอดีตภรรยาก็ลูบศีรษะอดีตสามี
ลูกสาวก็ก้มกราบเท้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมนะคะนางสาวสุดารัตน์อายุ
ยี่สิบเจ็ด ปี บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพิ่งหายจากโควิด สิบเก้า
พ่อก็ไปเยี่ยม ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาไม่คิดเลยว่าวันนั้นน่ะ
จะเป็นการเจอพ่อกินข้าวกับพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ขอยืนยันว่าพ่อไม่ได้เป็นชู้กับใครไม่ได้คบผู้หญิงคน
ไหนเพราะคุยกับพ่อตลอด เคยถามพ่อพ่อมีแฟนใหม่หรือยัง
เนี่ยพ่อบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้คบผู้หญิงคนไหนเลย
งงไงคะว่าทำไมผู้ก่อเหตุอ้างว่าพ่อเธอไปเป็นชู้
กับเมียตัวเองทั้งทั้งที่ชาวบ้านเขาก็เออเขาก็ยืนยัน
ว่าพ่อเธอไม่ได้ไปสูงสิ่งไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลย
ล่าสุดได้เจอผู้ก่อเหตุที่โรงพักลูกสาวผู้เสียชีวิตบอก
ว่างงมากเลยอะผู้ก่อเหตุดูเหมือนไม่สลดอะไรเลยดู
เหมือนไม่สลดเลยยืนยันว่าจะไม่ยกโทษให้นะคะอยากให้
ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อันนี้หนูค่อนข้างมั่นใจ
มากค่ะว่าพ่อไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นนะคะ ลักษณะนิสัยพ่อไม่ได้เป็นคน ใช่ค่ะ แล้วคือพ่อไม่มีใครเลย มาแบบยี่สิบปีแล้วกับทางลูกผู้ต้องหาเองเขายัง ยืน
ว่า ใช่ค่ะ ที่เขาบอกมีหลักฐานลูกเขาก็ยังบอกว่าไม่มีหลักฐาน

อดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวจันทราอายุสี่สิบเก้าปีก็เล่า
ให้ฟังนะคะว่าแยกทางกันมากับอดีตสามีสิบแปดปีแล้วค่ะสาเหตุ
ก็คือทำงานไกลกันเกินไปแยกทางกันแต่ยังคุยกันตลอดมี
ปัญหาอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดลักษณะนิสัยของตัวผู้เสีย
ชีวิตเขาเป็นคนดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้รู้
ข่าวก็ตกใจมากไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คุยกันไม่นานนี้เองนะคะคือถึงแม้ว่าจะเลิกรากัน
ไปแล้วแต่ยังผูกพันกัน ดังนั้นขอยืนยันอีกเสียงนึงว่า
เป็นไปไม่ได้ที่อดีตสามีจะไปเป็นชู้กับภรรยาของผู้

เพิ่มเติมนะคะนายณัฐวุฒิอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่าผู้เสียชีวิตทำงาน

ก่อสร้างเป็นคนดีขยันทำงานยืนยันเหมือนกันผู้เสียชีวิต
คือเขาไม่ได้เป็นคนมีเรื่องชู้สาวอะไรเลยในที่ทำงานก็ไม่เคยมี
ทุกคนที่ร่วมงานด้วยรักผู้เสียชีวิตคนนี้มากทำงานดีอะค่ะ
กิจวัตรประจำวันของผู้เสียชีวิตคือตื่นเช้าไปกินข้าวที่ร้านขายของชำที่เกิดเหตุนะคะ
กินเสร็จซื้อของเสร็จก็กลับที่พักเลยไม่นอกลู่นอกทางอะไรเลย
ที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้เสียชีวิตไปเป็นชู้กับภรรยาเขาเนี่ยขอแย้งเลยนะ
แล้วอ้างว่าเป็นชู้นานแล้วใช่ไหมคะ นายจ้างบอกขอแย้งเลย ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตติดโควิดก็ต้องไปเก็บตัวที่แคมป์คนงานก่อสร้าง
ตัวอยู่ตั้งหลายวันอยู่ในห้องพักตลอดแล้วเขาจะไปแอบเจอแอบคบอะไรกันตอนไหน
ตกใจ มาบอกมาลงข่าว ว่าเป็นชู้บอกมันไม่น่าเป็นไปได้ไง
คือการที่จะเป็นชู้หนึ่งคนต้องไปอยู่ด้วยกันสองคน ถูกไหม

ถ้าอย่างที่ข่าวออกมาเนี่ย บอกตั้งแต่ต้นปี
ต้นปีเนี่ย ถ้าจะนอนหนักป่วยนอนอยู่แคมป์เลยเนี่ย คือถ้าเกิด
คุณผู้ชมคะล่าสุดตำรวจสภ.สำโรงใต้บอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเขาก็ยังคงอ้างว่า
มันเป็นเรื่องชู้สาวอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นเรื่องชู้สาว
แต่ตำรวจก็บอกว่ามันไม่มีหลักฐานนะ ว่าเขาไปแอบคบกัน
ไปเป็นชู้กันอะไรจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุ
คือจากการสอบปากคำภรรยาของผู้ก่อเหตุที่บาดเจ็บนะคะ
เขาก็ยืนยันนะว่าไม่ได้ไปแอบคบไม่ได้ไปเป็นชู้กับผู้เสียชีวิตเลย
งงเหมือนกันทำไมผู้ก่อเหตุถึงอ้างแบบนี้
ทีนี้ตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุนะคะ
มันก็ไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ทำไมอยู่ดีถึงโอ้โห
เอามีดมาฟันหัวเขาจนตายแบบนี้
ตัวผู้ต้องหาเขาก็ไม่ให้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาก็รู้สิทธิ์ของตัวเองรู้สิทธิ์ผู้ต้องหาว่าไม่ไปทำแผนก็ได้

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาล